ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะคุณผู้ชมยังเกี่ยวข้องกับวันแม่
วันแม่เนี่ยเขาก็อยากจะทำอะไรดีกันใช่ไหม
บางที่เขาก็มีการจัดกิจกรรมทำขนมแม่ลูกบังเอยนะ
หรือว่าทำกิจกรรมอะไรต่างระหว่างแม่ลูก
แต่ว่าที่ตะบนปากน้ำจังหวัดกระบี
เขาก็มีการทำกิจกรรมดีนั่นก็คือ
แจกอาหารฟรีให้กับประชาชนด้วยค่ะ
โอ้โห ข้าวแกงใช่ไหมนะ

นี่ข้าวแกงร้านแม่ยุพินตำบลปากน้ำจังหวัดกระบี
บอกเลยว่าร้านนี้นะเป็นร้านดังประจำตำบล

มีลูกค้าแวะเวียนมากินไม่ขาดสายเลยนะคะ
เรียกว่าขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเททิ้งอะ

คือแบบว่าขายดีจนแบบเกลี้ยงถาดเลยอะ

แต่วันพิเศษทั้งทีที่นี่คึกคักกว่าวันไหนค่ะ
เพราะว่าทางร้านได้จัดกิจกรรมต้อนรับวันแม่
โดยการเปิดให้ประชาชนทุกคนนะคะ
เข้ามาทานข้าวแกงในร้านแบบฟรี

กินเท่าไหร่ก็ได้ไม่มีอั้น
ทางร้านบอกว่าจัดเต็มสำหรับแม่และลูก

เพราะว่านอกจากอาหารรสชาติอร่อยหลากหลายแล้วเนี่ยนะคะ
ก็ยังมีเมนูที่เรียกว่าไม่ซ้ำกันเลย
มีมากกว่าห้าสิบอย่าง
ใครที่ชอบกินเส้นก็มีขนมจีน
เติมให้อีกร้อยห้าสิบกิโลกรัม

มีของขาวแล้วก็ต้องมีของหวาน

โอ้โหใจดีจริงนะ
เจ้าของร้านนี้ก็คือป้ายุพินรักษาค่ะ
ป้ายุพินบอกว่าไม่ได้ทำเพิ่งทำปีแรกนะ
จัดกิจกรรมแบบนี้มากว่าสิบสองปีแล้วค่ะคุณ
จัดขึ้นมาก็เพราะว่าต้องการจะถวายเป็นพระราชกุศล
สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาฏ
พระบรมราชชนนานีพันปีหลวง
นอกจากจะเป็นการถวายพระราชกุศลแล้ว
ก็ทำเพื่อแสดงถึงความจงรักพักดี
น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์

ตลอดระยะเวลาอันยาวนาน
นี่ค่ะถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีนะ
ที่ประชาชนคนไทยทำขึ้นมาด้วยความตั้งใจของตัวเอง
ไม่ได้มีหน่วยงานไหนมาบอกไม่ได้มีใครมาบังคับ
เพียงแค่เป็นการทำด้วยความตั้งใจ
เพื่ออยากจะส่งต่อทั้งความอิ่มกาย
ส่งต่อความสุขให้กับประชาชนคนกระบี่และคนใกล้เคียงนะคะ
ดีจังเลยกิจกรรมแบบนี้
นี่คุณแม่คุณลูกกินข้าวพร้อมหน้า

ถูกต้องมีทั้งคนไทยมีทั้งชาวต่างชาตินะ

ต้องบอกว่าชื่นชมจริงสำหรับคนที่คิดดีแล้วก็ทำดี
แล้วก็ทำแบบนี้ต่อเนื่องมายาวนาน
ไม่ได้คิดว่าจะต้องทำดีและทำให้ใครเห็น
หรือว่าทำแล้วต้องการออกสื่อออกข่าว
ไม่ใช่เลยเขาทำแบบนี้ด้วยหัวใจจริง
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันหนึ่งความดีก็จะปรากฏ
แล้วก็จะส่งผลให้ประสบความสำเร็จในชีวิตเอง

ปรบมือค่ะเขาถึงบอกว่าทำความดีด้วยหัวใจ
เราไม่ได้หวังผลอะไรตอบแทน
แต่ว่าอะไรที่ทำแล้วสบายใจ
มันเป็นสิ่งที่ดีเป็นการตอบแทนสังคม
หรือว่ารู้จักกันให้เล็กน้อย
เท่านี้ก็มีความสุขทางใจแล้ว